ตามได้จากขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์สุภาพนะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่า
ประเทศไทยเนี่ย เรามีความหละหลวมในการบังคับใช้กฎหมายอยู่มากจริงๆ
ที่จริงเรามีกฎหมายที่จะครอบคลุมควบคุมดูแลเยอะแยะไปหมด
แต่ปัญหาก็คือว่า ถ้ามันไม่เป็นเรื่อง ไม่เป็นข่าว ก็ไม่มีใครว่าอะไร
แต่ถ้าเรื่องนั้นเรื่องโน้นเรื่องนี้เป็นข่าวคลึกโครมขึ้นมา
ก็ย้อนกลับไปดูอ้าว นี่มันทำผิดกฎหมายนี่ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น

แต่ถ้าไม่ไม่เป็นเรื่องไม่เป็นประเด็น
ใครจะทำอะไรก็ไม่เห็นว่าจะใส่ใจว่ามีกฎหมายหรือไม่มี
เรื่องของนายชรนี่ก็เหมือนกัน
สุดท้ายขึ้นมาก็กลายมาเป็นข่าวใหญ่
ที่คุณบุ๊ครายงานไปเมื่อสักครู่
วันนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ก็พาดหัวข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่
เชียงใหม่เรียกสอบชอนแฉทำผิดพรบเรี่ยไร
จ่อข้อหา ใช้ไม่ถูกวัตถุประสงค์
อธิบดีกรมสรรพากรรอตามบี้ภาษีเห็นไหมครับ

เท้าความอีกทีหนึ่งที่คุณบุ๊ครายงานไปเมื่อสักครู่ว่า
นายอำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ยคือคุณสราวุธวรพงศ์
เขาได้ทำหนังสือชี้แจงไปถึงผู้ว่าคือคุณเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์
ชี้แจงเรื่องการเปิดรับบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือดับไฟป่า
ในพื้นที่อำเภอเมือง เชียงใหม่ ของนายชร
ซึ่ง ได้กับคำเมื่อระหว่างวันที่สามสิบมีนาถึงหนึ่งพฤษภา
มียอดบริจาคอย่างที่บอกเมื่อกี้แปดแสนกว่า
แล้วก็ตรวจสอบพบว่า นายชอนเนี่ยไม่ได้ยื่นขออนุญาตทำการเรียราย
ตามพรบควบคุมการเรียรายในเขตพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่
จากนี้ก็จะทำหนังสือแจ้งให้นายชอนมาให้ปากคำ
และชี้แจงรายละเอียด ว่าการรับบริจาคเบื้องต้นพบว่ามีความผิด
ที่ไม่ได้ยื่นขออนุญาตเรียรัย เห็นไหมครับ
ว่านี่นายชรไม่ได้ขออนุญาตทำการเรียรัยตามพรบควบคุมการเรียรัย
พรบฉบับนี้มีเมื่อไหร่ครับ มีมาตั้งแต่ปี สองพัน
ใช้มากี่ปีแล้วครับเจ็ดสิบหกปีแล้วครับ แต่ว่า ไม่เป็นไร
ฉะนั้นมีใครรู้ไหมล่ะครับว่าเนี่ยการเรียรายแบบนี้ จะต้องขออนุญาต

โน่นที่นี่ก็ทำกัน โดยเฉพาะในช่วงหลัง
ที่มันเกิดสังคมออนไลน์เกิดขึ้นในโลกในบ้านเราเนี่ย
คนก็ไปเอาความเดือดร้อนของคนนั้นคนนี้ ความรันทดของครอบครัวนั้นครอบครัวนี้
แล้วก็เปิดเพจรับบริจาคกัน มีใครต้องไปขออนุญาตไหมครับ
ไม่มีเพราะเขาไม่รู้ว่าจะต้องขออนุญาต
อย่างกรณีหลายเรื่อง

คนหนึ่งที่บอกว่าได้รับผลกระทบ ขับแท็กซี่ไม่มีผู้โดยสาร

คนเห็นด้วยสงสาร
โอนเงินไปเท่าไหร่ครับแปดล้านกว่าบาท
เพราะแต่ละคนไม่รู้หรอกว่าก่อนที่เราจะโอนเนี่ย

กรณีลักษณะแบบนี้

แต่ว่าไม่มีใครขออนุญาต

แต่ว่าเรื่องของนายชรเนี่ย

มันมีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย

ฝ่ายที่เขาไม่ชอบคนคนนั้น
เขาก็เลยขุดมาประเด็นเป็นเรื่อง
แล้วก็ลามไปถึงให้ตรวจสอบ
ว่าเอาเงินไปใช้วัตถุประสงค์หรือไม่
นี่ เป็นความ

เจ้าหน้าที่เองก็บางทีก็ไม่รู้หรอก
ว่าในตำแหน่งหน้าที่ตัวเองเนี่ย
ต้องดูแลกฎหมายอะไรบ้าง

ผมคิดว่าเรื่องการรับบริจาคกันโครมโครมผ่านโลกออนไลน์เนี่ย

บางทีคนที่มือไวโอนไวเนี่ย

เขาดราม่าเขาร้องห่มร้องไห้

ก็ก็ตกเป็นเหยื่อเขา

เจ้าหน้าที่จะต้องรู้นะครับว่า
ไปเปิดไลน์ที่เขาบริจาคกันดู

จริงคนที่บริจาคเขาก็ใจบุญใจดีก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับ

ถ้าตกเป็นเหยื่อของคนที่สร้างเรื่องขึ้นมา

นี่ผมก็นั่งนึกถึงว่าเออ
จำเรื่องสมัยก่อนได้ไหมครับ
มีงานวัดที่ไหนมีงานหน้าอำเภอที่ไหน

ถ้าเขาทำกันเป็นเรื่องเป็นราวมันก็ไม่เป็นไร

วันหนึ่งชิงช้าสวรรค์ก็พังลงมา

ต้องขออนุญาตทางอำเภอครับ
แต่ก่อนนี้ไม่มีใครรู้

เกิดเหตุขึ้นมามีเด็กตาย

ต้องไปขออนุญาตที่อำเภอ
ก็จะส่งคนที่เป็น วิศวะ

ไม่อนุญาตให้ตั้งไม่อนุมัติให้ตั้ง

เห็นไหมฮะนี่ก็เป็นตัวอย่าง
หรือกรณี

เมื่อ หลายเดือนที่ผ่านมา

เขามาร้องว่ามีการเอาที่ว่าง

เครื่องเสียงเขากระหึ่มจนกระทั่ง
คนในคอนโดนอนกันไม่ได้

จะไปโรงเรียนตอนเช้าก็สโหลสเลไปหมด

เดือนสองเดือนเอากันทีนึงเดือนสองเดือนจัดกันทีนึง

เขตก็มาดู เขตก็บอก

ญาตเห็นไหมครับ เขตเอง
ก็บอกว่าไม่ได้ยินทั้งทั้งที่คนใน
เขตทั้งหมดเขารู้กันทั้งนั้น ว่า

ขึ้นมา เขตก็สั่งห้ามอ้าวเดี๋ยวนี้
หายไปแล้ว ผมเอาเรื่องนี้
มาขีดเส้นใต้
เพื่อจะบอกว่า ประเทศไทยเนี่ย
กฎหมายเราเยอะแยะไปหมด

คุมการทำผิดต่างเยอะแยะ
ไปหมด แต่ว่า ถ้ามันไม่เป็นเรื่อง มันไม่เป็น

ไม่มีใครขุดคุย ก็ไม่เป็น
ก็ปล่อยปล่อยกันไป นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งของ
ความหละหลวมในระบบราชการ

ภาษีอันนี้ก็ช่วยไม่ได้

ม่า ออกโลกออนไลน์
เพื่อขอรับบริจาคกันง่าย

ก็ตอนนี้หลายคนหลายฝ่าย
ก็รอให้เพจของชอเนี่ย